ตามจุดต่างหน่วยเลือกตั้งต่างคึกคักเป็นอย่างมากค่ะ
โดยเฉพาะหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะคะ
นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
ที่จะไปเลือกตั้งบริเวณมหาวิทยาลัยรามคำแหงในเขตประเวศ
รายงานไว้นะคะบอกว่าเดี๋ยวจะไปเลือกตั้งตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
จะไปเตรียมตัวก่อนตั้งแต่เช้าตรู่ตอนนี้เป็นอย่างไรเดินทางถึงหรือยัง
ติดตามได้จากคุณครินกมุตโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีกันเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
บรรยากาศเลือกตั้งที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงสอง
จนถึงตอนนี้นะครับก็ยังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเป็นจำนวนมากครับ
ซึ่งตั้งแต่ เวลาแปดนาฬิกาครับประธานกรรมการหน่วยเลือกตั้งประจำเขตนะครับ
ประกาศให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนครับทราบถึงข้อบังคับ
ก่อนให้ประชาชนได้ต่อแถวเชื่อเพื่อใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
โดยที่หน่วยเลือกตั้งแห่งนี้นะครับได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างมากครับ
ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจอาสาสมัคร
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กกตประจำเขตเลือกตั้งคอยอำนวยความสะดวกนะครับ
ซึ่งมหาวิทยาลัยรามคำแหงสองแห่งนี้นะครับเป็นเขตเลือกตั้งที่ยี่สิบนะครับ
มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน เก้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด คนครับมีหน่วยเลือกตั้งตั้งแต่หน่วยที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ครับ
และจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ตรงนี้นะครับเป็นหน่วยเลือกตั้งที่สามสิบสามเขตประเวศนะครับ
ซึ่งเมื่อเวลาเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพร้อมภรรยาครับ
ได้เดินทางมารอใช้สิทธิ์ที่หน่วยเลือกตั้งนี้นะครับซึ่งนายธนาธรมีรายชื่ออยู่ในลำดับที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
และทันทีที่นายธนาธรใช้สิทธิ์เลือกตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับได้เดินทางออกจากหน่วยเลือกตั้งทันทีโดยมีรายงานว่าจะเดินทางไปรับประทานอาหารกับมารดานางสมพรจึงรุ่งเรืองกิจก่อนจะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจส่วนตัวครับ
ซึ่งตลอดช่วงเช้าที่ผ่านมาที่หน่วยเลือกตั้งในมหาวิทยาลัยรามคำแหงสองแห่งนี้นะครับ ยังไม่ได้รับรายงานครับว่ามีเหตุผิดปกติเกิดขึ้นนะครับซึ่งทั้งนี้ครับประธานกกตครับยังฝากถึงประชาชนที่เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับขอให้คำนึงถึงประกาศสำนักพระราชวังที่น้อมนำพระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่เก้าอยากให้เราเลือกคนดีมาบริหารประเทศนะครับในการใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้ครับและนอกจากนี้นะครับบริเวณโดยรอบมหาวิทยาลัยรามคำแหงสองนะครับเจ้าหน้าที่ได้เตรียมที่จอดรถสำรองไว้ให้กับประชาชน
กว่า สามร้อย คันนะครับ ซึ่งในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับก่อนปิดหีบครับประชาชนสามารถเดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงสองแห่งนี้นะครับคาริน กมลโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากมหาวิทยาลัยรามคำแหงสองครับ